แม่บ้านประจันบาน

แบบว่าตัวตนของน้องนี่มากขึ้นเลยเนาะ

นอกจากเป็นดารานักร้องพิธีกรทำธุรกิจด้วย

ยังมีความฝันเออหรือเป้าหมายอยากทำอะไรอีกไหม

มีเป้าหมายไหมมีนะจริงก็อยากจะทำร้านอาหาร
พ่อผมเป็นเชฟแล้วก็คือเป็นคนแล้วเป็นคนชอบกินมากเลยครับแล้วก็
ก็เลยความฝันเนี่ยอยากจะเปิดร้านอาหาร

ก็อยากให้เป็นแบบอาหารฝรั่งครับผม

แล้วจะมีข่าวดีไหมอะ คบมาเจ็ดปี
ข่าวดีอะครับ น่าจะยังครับ

ก็คือจริงผมไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานหรือเรื่องอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ครับ

คือไม่อยากคิดถึงเรื่องอนาคตเยอะ
เพราะว่าถ้าเราคิดถึงเรื่องอนาคตเยอะ

แล้วก็ถ้ามีความคาดหวังสูงมันกดดันในการใช้ชีวิตครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเราทำทุกวันนี้ให้มันดีที่สุด

อนาคตของเรามันก็น่าจะดีเอง

นี่ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ที่จะได้พูดกับน้องลอยเอวช่วงสุดท้ายแล้ว

แฟนคลับเขาส่งมาอยากให้ถามให้หน่อย

เล่าเรื่องที่น่าแตกที่สุดในชีวิต
เรื่องที่หน้าแตกที่สุดในชีวิตใช่ไหมครับอ่า

นอกจากในส่วนของนะครับต้องบอก เคย ชอบผู้หญิงคนหนึ่ง จีบผู้หญิงคนหนึ่ง

นี่เป็นฝรั่งที่ไม่ค่อยรู้อะไรใช่ไหม

เสียงเสริงหน้าตาดูไม่ออกเลย

อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าที่สุดแล้วสำหรับผม

สารภาพบาปที่แฟนไม่เคยรู้มาก่อน

ไม่มีอะไรจริงไม่ค่อยมีบาปนะผม

มาไอ้ยะกับพี่แล้วพี่จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
แต่ว่าเรื่องที่ส่วนใหญ่ทำแล้ว
จะไม่บอกก็คือ

เพราะว่าเขาไม่ชอบให้ตัวใหญ่

นี่ไม่ชอบ ไม่ชอบบอกว่าชอบแบบผอมๆดูหน้าแบบ แบบเราดูวันนี้มันดูแบบชนแล้วตัวปลิวไม่ชอบ เหรอ
ชนแล้วมันดูแข็งๆเขาบอกไม่ชอบโดนใช่ใครประหลาด
ใครประหลาด นี่แกน่ะประหลาด ทำไม ต้องบอกว่าเขาประหลาดสิครับครับผม
ข้อต่อไปค่ะ มุกเด็ดในการจีบสาวที่ได้ผลของเลโอ
มุกเด็ดในการจีบสาวเหรอครับอืมจริง ๆ เนี่ย วิธีการจีบสาวผมก็เหมือน
จริงผมชอบจีบด้วยความอะไรนะ ผมรู้สึก ความมันเฉี่ยวหัวใจได้นะแบบ ยังไงบ้างอาทิเช่น เออเออ เออ ความมันเฉี่ยวหัวใจ ไม่ไม่ยัง

ไม่อยากเป็นข้าวในหม้อหรือว่าเป็นก๊าซปอตทในถัง

เก้าอี้มีสี่ขากีต้ามีหกสาย

สมัยใหม่นี่ก็พัฒนามาหน่อย

ทำไม ดาวมันถึงอยู่บนท้องฟ้า ทำไม
ถ้าอยู่บนพื้นดินเนี่ยมันจะสวยสู้เธอไม่ได้
โอ๊ยหน้าหล่อยังตลกอีกนะเนี่ย

ถ้าเต้นหากินไปที่ไหนมีท่าเดียว เออ ใช่ เออ ท่าเต้นเหรอครับ

แล้วมันก็ต้องมีแบบความสามารถและพรสวรรค์ในการร้องเพลงอะ
เลโอเนี่ยจะเต้นเนี่ยหวยที่สุดในวง
แล้วก็ร้องก็หวยที่สุดในวง

แล้วไงจะบอกว่าหล่อสุดหล่อสุด

แล้วก็ท่าเต้นเนี่ยก็เต้นอะไรไม่เป็นนอกจาก

ดู อ่า เต้นเลยเหรอ เต้น เฮ้ เฮ้ แล้วมันจะ

เฮ้ เฮ้
ดันไปนะ เกลียดท่า โอ้ย
เฮ้เฮ้เฮ้ no no no no.

นี่เมื่อก่อนนะ ตั้งแต่ออกอัลบั้มมาเต้นไปอยู่ท่าเดียวเหรอเนี่ย
มันมีหลายเพลงเวลาแบบไปเล่นแบบคอนเสิร์ตอย่างนี้ครับ
แล้วก็แบบมี แล้วมันจะต้องแบบ ทุกคนก็จะเต้นแบบว่า

แต่ชอบท่านี้อย่างนี้อย่างนี้

แต่ว่าคือโอเคความสามารถ คืออย่างพี่บี้นี่เขาไม่ใช่ พี่บี้เขาเต้นเก่งอะ
แต่เรามีแค่นี้เราก็ได้ประมาณนี้ ใช่แต่ว่าคือมันจำเต้นให้จำได้ เราก็ no no no no no ไป
ให้เต้นเก่งๆมันก็ทำได้แต่ว่ามันไม่อยากทำ แต่ว่าเราอยากเต้นให้แบบ ทำได้ด้วย ดูไม่ดี
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมรายการได้นะคะ ย้อนหลังได้ที่
ใช่ค่ะหรือว่าติดตามกันแบบนี้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี้แหละค่ะ

วันนี้เราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ